ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนับตั้งแต่รายการถามตรงมาถามแทนคุณผู้ชม
ในหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้นะคะ แล้วลองลำดับความกันดูว่า
ถ้าต้องเลือกย้อนกลับไปดูเพื่อ กลับไปสรุปบทเรียนหรือแม้กระทั่งย้อนความจำกันตลอดทั้งปีนี้
เรื่องไหนเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุดถ้าเอาเฉพาะโต๊ะรายการเป็นคนกรองเองเนี่ยนะคะ
น่าจะหนีไม่พ้นคดีของหญิงไก่ค่ะกินระยะเวลาในการตามข่าวการของสื่อเนี่ยเป็นเดือนนะคะ
หรือแม้กระทั่งรายการของเราเนี่ยก็นับเป็นเดือนเช่นเดียวกัน
และครั้งแรกที่เราได้เริ่มรู้แล้วก็เริ่มคุยเรื่องนี้
เหตุการณ์ของหญิงไก่นั้นเกิดคดีขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งและครอบครัวของเธอค่ะ
คุณอย่าพลิกลิ้นนะแล้วฉันจะไม่เอาเรื่องเลยฉันขอส่งไลน์ได้ไหม

ส่งไลน์รูปรูปกล้องวงจรปิดเหรอคะ
กระเป๋าตังค์ไปลูกเดียวไปโรงพักก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าไปลูกเดียว ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคืออันนี้ได้คำตอบแล้วจะส่งป่ะคะรูป
แต่คุณสงการรับผิดชอบเด็กนะในเมื่อพี่ก็ไม่ได้ทรัพย์สินคืนพี่ไม่ต้องการอะไร
แต่ถ้าพี่ส่งเนี่ยคนที่ดูข่าวทั้งหมดจะตกใจ
ว่า เด็ก บิดพิ้วทั้งหมด ไม่เป็นไรส่งมา
ไม่เป็นไรอยากรู้ข้อเท็จจริงเหมือนกัน ค่ะ หนูมั่นใจ ส่งเลยค่ะ มั่นใจให้ส่งเลยครับ
ว่าไง มันมัน อ่ามั่นใจว่าอะไรลูก
มั่นใจว่าหนูไม่ได้นำสิ่งของที่นายจ้างแจ้งมาทั้งหมดเลยคือไม่ได้เอาอะไรมาเล
หนูมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้าของหนูแล้วก็ของพ่อแม่แค่นั้น
ค่ะ ไม่ใช่พี่ถามว่า วันที่ เกิดเหตุวันที่สิบแปดหลังจากออกจากห้องพี่แล้วไม่ได้เข้าไปอีกเลยใช่ไหม
คนละเรื่องกันนะเอาหยิบทรัพย์สินดีกว่า

ออกจากห้องเดี๋ยวนะคะออกจากห้องเสร็จแล้วเนี่ยได้เข้าไปค่ะ

หมายถึงว่าพอหนูออกจากห้องชั้นหนึ่งหนูได้กลับเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ ค่ะหนูมั่นใจไม่ได้กลับ หนูมั่นใจ
และที่สำคัญนะคะคือเดี๋ยวนะคะคือสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้ากี่รอบนะคะ
สำคัญคือว่าตกลงหนูหยิบทรัพย์สินในจ้างไปไหม

ดิฉันเสียงดังกว่าเด็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ

ฟังคำนิดนึงทนายสงการ ทนายสงการฟังนิดนึง
หลังจากที่ออกมาแล้วล็อกห้องแล้วไม่ได้เข้าไปห้องพี่อีกเลยนะ
อย่างนี้ครับทางผู้แจ้งนะครับผมก็อยากรู้
เพราะตัวเด็กเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าเขาเนี่ยไม่ได้หยิบทรัพย์สินใดทั้งสิ้น
ถ้าเขาหยิบ ผมจะ ไม่ช่วยในคดีนี้เด็ดขาดครับ เข้าใจทนาย สงกรานต์
โอเคทนายสงการฟังพี่นิด ให้เห็นหยิบทรัพย์สินแล้วกันนะ
ถ้าหยิบทรัพย์สินไปเมื่อไหร่ผมเลิกช่วยในคดีนี้
โอเคเลยพี่จะส่งหยิบทรัพย์สินเลย อ่ามัน

เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิฟังฟังพี่นิดนึง
หลังจากน้องก้อยหลังจากที่เนี่ยขับรถออกไปแล้วเนี่ย

คนละประเด็นกันฮะ เอาอย่างนี้นะคะ ประเด็นเดียวกัน
ดิฉันขออนุญาตค่ะในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ขอใช้ส่วนของบทบาทนี้ในการทวงถามนะคะว่า
ในกรณีที่ เจ้าทุกข์เนี่ยนะคะได้คำตอบแล้ว
และประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้ากี่รอบ

ประเด็นคือว่าเจ้าทุกข์พยายามจะบอกว่ามีหลักฐานว่า
เด็กหยิบทรัพย์สินของเจ้าทุกข์ไป
คำถามก็คือว่าถ้าเขาค่ะท่าน
คุณจอมขวัญฟังนิดนึงคุณจอมขวัญฟังนิดนึงสรุปโอเค
ไม่ใช่ตอนนั้นหมายความว่า
หลังจากที่ออกไปแล้วล็อกห้องแล้วเนี่ย
ในวันเกิดเหตุเนี่ยพี่ปิดห้องออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
ก้อยไม่ได้เคยกลับเข้ามาอีกในห้องพี่เลยใช่ไหม
ฉันขอเป็นคำถามสุดท้ายเพราะว่าเรื่องนี้คือประเด็นซ้ำนะคะ
หนูกลับไปอีกไหมคะ ไม่ซ้ำจ้ะเพราะว่าพี่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเลยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเลยค่ะ
คำตอบแล้วว่าเขาตอบว่าเขาไม่ได้เข้าไปอีกเลย
จากคำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โอเคพี่จะส่งให้เดี๋ยวนี้เลย
คุณผู้ชมคะคดีที่ตามกันอยู่ยาวทีเดียวแล้วก็มีความคืบหน้าน้อยมากนะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วจะไปทิศทางไหน
แล้วก็จดจดจ้องกันมาตลอดทุกครั้งที่ทำข่าวก็คือคดีของวัดพระธรรมกายค่ะ
คดีที่รอว่าตกลงแล้วจะมีการบุกเข้าไปในวัดไหม
หรืออดีตเจ้าวาดของวัดจะออกมาหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้เนี่ยกินระยะเวลาหลายเดือนถ้าเอาแค่เฉพาะในปีนี้เนี่ยเราคุยกันหลายครั้งมากค่ะ
แต่มีอยู่รอบหนึ่งของการคุยกันของข่าวนี้ค่ะที่มีสีสันพอสมควร
เพราะลูกศิษย์วัดกับอดีตลูกศิษย์คนสนิทเนี่ยนะคะมาเจอกัน
แล้วก็พูดให้เราฟังว่าเพราะเหตุใด ฝั่งที่ยังสนับสนุนก็มองว่าไม่ควรให้มีการบุกเข้าไปในวัด
ในขณะที่อีกฝั่งซึ่งแม้ว่าเคยเป็นคนของวัดเองเนี่ยกลับบอกว่าถึงเวลาแล้วที่วัดเองต้องให้ความร่วมมือ
หรือเจ้าหน้าที่ควรจะเข้าไปจัดการในวัดซะเกิดขึ้นกลางปีนี้ค่ะ
คุณนายคิดว่าตอนนี้เนี่ยวัดพระธรรมกายเนี่ยจะมีคำอธิบายอะไรได้คะเพราะทุกฝ่ายเขาพยายามจะหาทางออกร่วมกัน
ถ้าผมพูดแบบแบบเป็นลูกศิษย์นะไม่เกี่ยวกับวัดเลยเนี่ย
ผมเดานะครับว่า เหตุผลทั้งหมดนี่ส่วนหนึ่งพี่มโนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็คือว่า ผมคิดว่าผมเดานะครับอันนี้เป็นเป็นการเดาว่า
ถ้าผมเป็นวัดเนี่ยผมอาจจะไม่สบายใจที่ทางพนักงานสอบสวนชุดนี้
ได้ไปเชิญพี่มโนมาเป็นให้ข้อมูล ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าพี่มโนเนี่ย
จะเป็นปฏิปักกับวัดพระธรรมกายมาโดยตลอดแต่เจ้าหน้าที่ชุดนี้
ทำให้คิดว่าคณะทำงานของวัดอาจจะไม่สบายใจ
กลัวจะไม่ได้รับความยุติธรรมเขากลัวการไม่ได้รับความยุติธรรม
เพราะมีพี่มโนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เครดิตคลองจันทร์เนี่ย
เข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ผมคิดว่าเขาคงกลัวเรื่องนี้มากกว่า
อาจารย์อาจจะทำให้งานนี้ยากจริงก็ได้นะคะถ้าลูกศิษย์เขายังมองแบบนี้
แล้วคนที่ถูกกล่าวหาเองคืออาจารย์เป็นปฏิบัติอยู่แล้ว

คือตอนนี้ลูกศิษย์กำลังคิดว่าอาจารย์มโนเป็นเงื่อนไขหนึ่งเหรอคะ?
เป็นเงื่อนไขหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมเหรอคะ?
เป็นเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนแล้วทำให้สังคมเนี่ย
คลางแคลงสงสัยกับข้อมูลที่ป้อนไปป้อนไปป้อนไป
ทำไมไม่เลือกคนที่เป็นกลางที่รู้จักวัดดีแล้วก็
ไม่มีส่วนเข้ามาให้ข้อมูล
ทำไมต้องเชิญคนซึ่งมีทงชัดเจนว่า

ตรงนี้นะครับที่ลูกศิษย์ไม่สบายใจและกลัวที่สุดคือ

ทองแท้นี่เขาไม่กลัวไฟครับ
แล้วถ้าผมเองบริสุทธิ์นะครับ
ผมจะเดินยืดอกเข้าไปหาเจ้าพนักงานเลย
แล้วก็จะไปให้ไต่สวนทุกอย่างนะครับ
โดยอิสระเพราะมันไม่ไม่ใช่ทองแท้
จ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยให้เห็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นมันไม่หนี
แล้วป่วยจริงมีคนดูแลอยู่นะครับ
ชั่วโมงเลยครับแล้วประชาชนจะเชื่อ
ตอนนี้ประชาชนไม่เชื่อครับ ว่าท่านป่วย
ถึงขนาดที่เดินไม่ได้นะครับ
ถึงขนาดที่หัวหมุนนะครับ
จากเอามาเล่าเรื่องประวัติที่ดีงามของท่าน
เอาไปจ่อในที่ห้องกุฏิที่ท่านอยู่เลย
แล้วดูว่าท่านอยู่จริงไหม
ได้ตัดว่าตัดข้อคารหาว่าหนีไปแล้ว
อันที่สองจะได้รู้ว่าท่านป่วยจริง
ไม่ต้องมีหมอฮะไม่ต้องมีหมอไม่ต้องมีหน่วยงานมาคอยคอย confirm
ค่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายคุณไอคะ
แค่ไหนที่ลูกศิษย์คิดว่าเอาล่ะได้ขนาดนี้
หลวงพ่อมอบตัวเถอะหนึ่งนาทีค่ะ
คือผมขอย้อนนิดนึงครับว่าไม่คิดว่าคำพูดที่พี่มโนพูดออกมาเนี่ย
จะพูดออกมาจากคุณหมอหรือนายแพทย์ที่ต้องการให้กล้องไปถ่ายผู้ป่วยคนหนึ่ง
โดยเฉพาะเป็นพระอาภาษณ์ขนาดนี้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกับอะไรซึ่งไม่ใช่มนุษย์นะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นพยานว่าพี่มโนไม่มีความเมตตา
เพราะนี่เป็นการไม่ให้ความเคารพต่อผู้ป่วย

ประเด็นที่สองคือผมจะสรุปว่าเรื่องนี้สิทธิ์
ในฐานะผมเป็นตัวแทนลูกศิษย์ว่า ขอให้พี่มโนซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในถอยออกมา
เราจะได้มีความมั่นใจและสบายใจกับพนักงานสอบสวนชุดนี้สักทีครับ
คุณจอมขวัญครับ อย่าใช้คำว่าแนะนำเจ้าหน้าที่เลยดีกว่าครับ
เพราะว่าท่านก็ต้องมาทำหน้าที่ของท่านผมเข้าใจ แล้วก็ไม่ก้าวล่วงการปฏิบัติหน้าที่ของท่านด้วย
ในส่วนของคณะศิษยานุสิตยืนยันอีกครั้งจะถามผมอีกครั้งผมก็ยืนยันอย่างนี้
วัดพระธรรมกายเป็นวัดเปิดและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะช่วงนี้ไปถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกัน
ดังนั้นถ้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรข้างหน้าผมขออนุญาตที่จะไม่พูดและไม่คิดไปก่อน
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่บ้านเมืองควรจะสงบเรียบร้อย
เป็นช่วงที่ไม่ควรเกิดเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
ลูกศิษย์วัดพระ ธรรมกายตอนนี้สิ่งที่พยายามรักษากันนะครับก็คือความสงบเรียบร้อยในวัดเข้าใจค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจากนี้ไปเกิดเหตุการณ์วุ่นวายใดก็ตามเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเกินความคาดหมายนี่ก็มือที่สามครับ
มันเหมือนเดิมแล้วเราก็ห้ามไม่ได้ที่จะให้เขาไปสวดมนต์อยู่ที่วัดที่เขาศรัทธา

คำถามคือว่าแล้วหน่วยงานจะอะไรมันไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะหลวงปู่

เปลี่ยนเขาประเมินมาแล้วมันมีความเปลี่ยนแปรเปลี่ยน
ผู้คนมันก็ไม่ได้มากขึ้นเหมือนกว่าเก่า
ยอดกฐินยอดคนไปทำบุญแต่ละกิจกรรม
เขาก็พยายามจะหล่อเลี้ยงหาคนมาเป็นโล่มนุษย์ให้กับเจ้า

ตลอดหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาและนี่ออกพรรษาแล้วก็หากิจกรรมมาเพิ่มมาเสริม
ยิ่งมีข่าวว่าจะมีการบุกจับมีหมายจับมี อายการสั่งฟ้อง
ก็ยิ่งระดมกิจกรรมออกมาโปรโมทดึงคนเข้ามาเพื่อเป็นโลกมนุษย์
เรื่องพวกนี้คนไม่เรียนหนังสือก็ยังอ่านเกมออก
ถ้าธรรมกายและบริวารธรรมกายยังคิดเอาอารมณ์เป็นใหญ่

ก็มาพิสูจน์ในศาลเหมือนอย่างวันนี้ฉันขึ้นศาลเนี่ย

อะไรที่ไม่ควรตอบเห็นว่ามันจะเสียเสียหายเราก็ไม่ตอบจบ
กล้าที่จะพิสูจน์ทำไมจะต้องไปเสียหายอะไร
จะไปกลัวอะไรกับกระบวนการยุติธรรม
คุณก็เคยผ่านกระบวนการยุติธรรมและชนะมาแล้วนี่
ใช่ไหมล่ะที่คุณอ้างว่าคุณเคยชนะน่ะ
ชนะแบบโปร่งใสหรือชนะแบบยัดเงินก็ไม่รู้แหละแต่ว่าชนะมาแล้ว
ทำไมไม่ใช้วิธีที่คุณเชื่อว่ามันสามารถเอาชนะได้หรือใช้ไม่ได้แล้ว
คือจ่ายเงิน ก็เลยไม่กล้า ไม่ลองไม่พิสูจน์ว่า
สามารถจะพิสูจน์ตัวเองในชั้นกระบวนการยุติธรรมของไทยได้
เอาเป็นว่าถ้าเมื่อใดที่คุณได้ประโยชน์คุณก็บอกว่ายุติธรรมหรือไง
หรือถ้าเมื่อใดที่คุณเสียประโยชน์ก็บอกว่าไม่ยุติธรรมเหรอ
หลวงปู่เจ้าอาวาสน่าจะยังอยู่ในวัดใช่ไหมคะ
ถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครฉันถามคุณเมื่อครู่นี้คุณยังไม่ตอบฉันเลย
ถ้าคุณมีเงินเป็นแสนล้านนี่คุณจะยอมติดคุกไหม
คุณผู้ชมคะถ้าใช้คำอย่างที่โซเชียลมีเดียชอบใช้กันในการสื่อสารก็คือ
ข่าวดราม่าเนี่ยนะคะจริงแล้วมีเกิดขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ
แต่ว่าที่จะเป็นเหตุให้เกิดการถกเถียงแล้วก็พูดถึงมีความดราม่ามาก
จะอยู่ในช่วงท้ายปีนะคะ
คนที่ถูกกระแสนี้มากที่สุดของปีคนหนึ่งคือคุณเบสอรพิมรักษาผล
รายการเราเป็นรายการเดียวนะคะที่เธอมาตอบคำถามทั้งหมดเท่าที่เราจะมีเวลา
แล้วก็คำถามที่พอรวบรวมประเด็นได้จากความสงสัยที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่เธอพูดพาดพิงถึงคนอีสาน
คำตอบของเธอจะสามารถตอบคำถามได้ตรงใจหรือไม่
หรือยิ่งสร้างความข้องใจมากขึ้นกว่าเดิมนั้นคุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเองค่ะ
สิ่งที่ต้องการจะสื่อด้วยประโยคที่พูดถึงคนอีสานแบบนั้นเบสต้องการจะสื่อว่าอะไรคะ
จริงเวลาเบสบรรยายเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เบสเบสจะบรรยายในเชิงการปลุกใจ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการจะสื่อในวันนั้นเบสอยากบอกว่าถ้าฟังทั้งก้อนทั้งหมดชั่วโมงครึ่งในการบรรยาย
ท่านจะเข้าใจเหมือนคนสองสามพันคนที่นั่งอยู่กับเบสตอนนั้น
ณเวลานั้นไม่มีอะไรที่เกิดความไม่เรียบร้อยเลยณเวลาที่เรากำลังบรรยายทุกคนฟังทุกคนเข้าใจ
เพียงแต่ว่าถ้าตัดออกมาแค่เป็นก้อนๆตอนตอนส่วนๆท่านจะไม่เข้าใจว่าบริบทที่อยู่ก่อนหน้ากับอยู่หลังจากนั้นคืออะไร
ก่อนหน้าเราโยงมาเรื่องพลเมืองค่ะ หลังจากนั้นคือการโยงให้ทุกคนได้จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แต่กลุ่มก้อนตรงกลางที่เป็นกลุ่มก้อนของการปลุกใจในภาษาของเบส เบสใช้ลักษณะของการปลุกใจให้ฮึกเหิม ปลุกปลุกใจให้กลับมาคิด ปลุกใจให้กลับมาหวนคิดถึงสิ่งที่เราอาจจะลืมไป
มิได้มีวัตถุประสงค์ในการล่วงเกินหรือหยามหมิ่นเลย เพราะถ้าไปดูคลิปของภาคอื่นเบสก็จะพูดแบบนี้ โดยเฉพาะเป็นภาคใต้เบสพูดภาษาใต้ และพูดภาษาที่ตรงแล้วแรงกว่านี้อีก
เบสคิดว่าคนที่ฟังในพื้นที่นั้นหรือแม้กระทั่งวันนั้นเองได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเรื่องอะไรอยู่คะ
คือเบสไม่อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วข้อมูลที่ไม่ถูกต้องที่เบสเป็นห่วงที่สุด

เบนไม่ระบุลงไปว่าคนที่ไหนรักใครอะไรอย่างไร

แต่ในขณะเดียวกันที่เบสพูดอะเพราะเบสมีความรู้สึกว่าหลายครั้งเราหาข้อมูล หรือเราสนใจข้อมูลใด ๆ น้อยเกินไป มันจึงเป็นที่มาของสิ่งที่เราอาจจะเข้าใจผิดเบสอยากขอโทษ คือเบสขอโทษ เพราะว่าไม่ใช่ขอโทษเพื่อให้เรื่องจบหรืออะไรนะคะ ขอโทษด้วยจาก
ใจจริงๆเบสทำงานด้านนี้มาสิบกว่าปี
เพราะอย่างเดียวคือวันหนึ่งเบสอยากมีส่วนในการใช้เสียงของเบส
ในการช่วยสร้างสิ่งดีๆในสังคมประเทศชาติ
วันนี้คำพูดตอนหนึ่งที่ถูกตัดออกมา
มันกลายเป็นจุดชนวนบางอย่างของความแตกแยก
มันกลายเป็นจุดชนวนบางอย่างของการต้องทะเลาะกันแบบนั้น

เบสอยากขอโทษที่คำพูดของเบส
ไปทำให้ความรู้สึกของพี่น้องชาวอีสานไม่ดี

ภาคที่เบสไปเยอะที่สุดคือภาคอีสาน
และภาคที่เพชรผูกพันที่สุดในการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นฝึกพูดมาคือภาคอีสาน
เบสไม่มีทางที่จะคิดกับคนพี่น้องคนอีสานไม่ดี
เพราะว่าเบสเติบโตในสายหน้าที่การเป็นนักพูดจากภาคอีสานเลยก็ว่าได้
พระอาจารย์หรืออาจารย์ของเบสอยู่ที่อีสานทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบสอยากบอกพี่น้องชาวอีสานที่สุดคือเบสขอโทษนะคะ
ถ้าสิ่งที่เบสทำจากความตั้งใจในการทำงาน
มันไปกระทบความรู้สึกของท่านเบสขอโทษด้วยหัวใจ
คดีใหญ่ที่เกือบถึงปลายปีอีกหนึ่งคดีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากการทำร้ายร่างกายลูกชายของนายพลท่านหนึ่งแถบภาคเหนือ
ข่าวใหญ่มากเพราะว่าคนที่ร่วมเป็นชื่อในข่าวด้วยคือแฟนของดาราสาวในวงการบันเทิงของไทยนะคะ
รายการถามตรงบินขึ้นไปที่เชียงใหม่ถึงสองครั้งทีเดียว
เพราะว่าผู้บาดเจ็บยังต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
แล้วเราก็ยังไม่ได้คุยกับน้องเจมส์บอล
คนที่เราได้คุยด้วยสองครั้งก็คือคุณแม่ของเจมส์บอลนะคะ
แล้วก็การให้สัมภาษณ์ทิ้งช่วงหลายวันพอสมควร
เพราะว่าตอนแรกคุณแม่เองก็เลือกที่จะไม่ให้ข่าวเพิ่มเติม

แต่ด้วยแรงบีบอัดแล้วก็ความกังวลใจของเธอ
ครั้งที่สองเรายังได้ไปสัมภาษณ์
แล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากคดีใหญ่ปิดท้ายปลายปีค่ะ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่ครับ
จำเริญถูกทำร้ายครับแม่ครับเนี่ยค่ะ อืม

มันไม่ใช่พูดเปล่าๆค่ะ
แต่รู้แต่คุณแม่รู้ว่า
ลูกลูกเจ็บปวดมากค่ะตรงนั้น
เพราะว่าเขาเป็นคนที่อ้อนพ่ออ้อนแม่

แต่ตรงนั้นเรารู้แล้วว่าโหลูกเราเจ็บมาก

แต่ได้ยินเสียงอะไรไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะคุณแม่ไม่เห็นนะคะแต่ว่ารู้ว่ามันนานอะ
ผ่านไปประมาณสักเกือบสิบนาทีค่ะ

พี่ครับพี่ครับขอร้องแล้วครับ

คือร้องแบบเสียงที่ลอดออกจากจากโทรศัพท์มาค่ะ มันมันมันค่อนข้างเรารู้อะค่ะว่าลูกมันคงเจ็บ
มากๆค่ะถึงขนาดนั้นแล้วก็
เงียบไปอีกเงียบตุบตับตุบตับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนี่ยเขามีคำนึงเขาบอกว่าพี่ครับผมขอร้องนะครับอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลย
ผมเป็นลูกทหารครับพี่ผมเป็นลูกทหาร
คุณแม่ได้ยินคำชัดเจนบอกว่ามึงตายแน่อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ

ค่ะดังชัดกว่าเสียงลูกเพราะเสียงลูกเจ็บปวดแล้วก็เบามากค่ะ
แต่ว่าเสียงที่บอกว่ามึงตายแน่นะคะชัดชัดกว่าเสียงลูกเราด้วยซ้ำไป
กูมีเมียเป็นดารา กูรวย กูเป็นเจ้าของสถานที่นี้ กูจะทำอะไรก็ได้
แล้วทีนี้กูไม่สนแล้วสายลูกก็หลุดไปเลยค่ะ
หลังจากคำว่ากูไม่สนใส่ลูกไปหลุดไปเลย
ณตอนนั้นถามคุณพ่อได้เพราะตอนที่คุยกับลูกเราอยู่บนเตียงใช่ไหมคะ
คุณแม่ไม่รู้จะทำไงค่ะคือ คุณขวัญนึกภาพว่า เนี่ย
ลูกลูกครับลูกครับระหว่างที่ลูกเงียบตลอดน่าจะพยายามเรียกลูกตลอด
แต่ลูกไม่เคยมีเสียงตอบมาเลย
ทุกคนคงต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ จะเป็นข้าราชการชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทำตามกฎระเบียบข้อบังคับทุกอย่างนะครับ
แล้วก็ ถ้ารู้ว่าตัวเองกระทำความผิดนะครับต้องกล้ารับผิดนะครับ
ในเรื่องของการซึ่งจะใช้ระบบนอกกฎหมายมันในยุคสมัยนี้มันน่าจะเลิกได้แล้ว
คุณแม่ไม่ได้เอ่ยถึงคุณดาราเลยว่าคุณเป็นคนทำ ฉะนั้นข่าวนี้ไม่เกี่ยวคุณ ค่ะ
คุณไม่ควรที่จะมา ไม่ควรที่จะมาออกรับ รับหน้ากับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
คุณแม่ขอพูดในฐานะของคนเป็นแม่คน ไม่ใช่มาคิดว่าคุณแม่เป็นเมียของนายพล
หรือว่าเป็นเมียของทหาร คุณแม่ขอพูดในฐานะที่คุณแม่เป็นแม่คนคนหนึ่ง
ขอความเป็นธรรมให้แก่ลูกที่ลูกคุณแม่ที่เจ็บวันนั้นน่ะ
คือเสียงโหยหวนเสียงเจ็บปวดของลูกอะก็ยังก้องอยู่ในสายตาในหัวใจของคุณแม่อยู่เนี่ยค่ะ
คุณแม่ไม่อยากให้ใครคิดว่าที่ออกมาพูดเพราะว่าเป็นเมียในพลไม่ใช่ค่ะ
ขอตัดประเด็นนะคะคุณแม่ขอความเห็นใจจากสังคมด้วยค่ะ
อย่าคิดว่าคุณแม่จะใช้ความเป็นเมียของทหารหรืออะไร
คุณแม่มาพูดเพราะคุณแม่เป็นแม่ของน้องเจมส์บอนด์ค่ะ
น้องที่น้องคนที่ดุเขากระทืบเกือบตายค่ะ
เสียงที่น้องเขาเจ็บปวดนะคะพี่ขวัญ
ถ้าวันนี้คุณแม่ถึงมาไม่อยากให้ข่าวให้เลยเกี่ยวกับตรงนี้
รู้สึกพอเราคิดคิดขึ้นมาเมื่อไหร่มัน มันเจ็บปวดเหลือเกิน
เจ็บปวดกว่านี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะ
อยากให้คนที่เป็นแม่ทุกคนหรือว่าใครก็ตาม

ถ้าลูกของทุกคนโดนอย่างนี้

คุณแม่อยากขอความเห็นใจตรงนี้
ถามที่พี่ขวัญแบบว่าคุณแม่จะยกโทษให้ไหม
คุณแม่คุณแม่ไม่ตอบไม่ได้ค่ะ

ที่เราเลือกหยิบสิ่งที่เกิดขึ้น
บนโต๊ะรายการถามตรงตลอดทั้งปีนี้
ให้คุณผู้ชมได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่าจะมีข่าวใดกินพื้นที่สื่อได้

แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงกัน
คือเราพยายามที่จะเกาะติดทุกข่าวทุกเรื่องทุกคดี
ซึ่งถ้าคนที่อยู่ในข่าวพร้อมจะมานั่งให้ตั้งคำถาม
เราพร้อมถามตรงๆกับทุกคนนะคะทีนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ยังมีรายการ
ดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกหลายรายการเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีค่ะ
กดเอาไว้เลยนะคะ subscribe ไทยรัฐทีวีค่ะ